คราวนี้เอาใจคนชอบเป็ดกันหน่อยนะครับ

ไม่ว่าจะเป็นสูตรหมักก็ตาม

เป็ดพะโล้คือเนื้อแบบแน่นฟูมากเลยนะคุณนะ

เราก็เลยบุกไปที่ร้านเป็ดพะโลวีระชวนชิมนะคะ
ร้านนี้อยู่ที่ถนนประชาราชตำบลเมืองสวรรคโลก

เจ้าของร้านคือนายวีระเดชกรยาหรือเฮียวีระนี่แหละค่ะ
เฮียวีระเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ
โดยเริ่มแรกเนี่ยเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดแล้วก็ขายข้าวขาหมูที่นครปฐมก่อน
จากนั้นก็ย้ายกลับมาเปิดร้านที่บ้านเกิดก็คือที่สวรรคโลกสุโขทัยนี่แหละ

โดยสูตรเด็ดของก๋วยเตี๋ยวเป็ดเนี่ยนะคะก็คืออยู่ที่เป็ดนี่แหละ

การที่เอาเป็ดมาทำเป็ดพะโลก็ต้องเป็นเป็ดที่สดใหม่
ตุ๋นใหม่ทุกวันทำใหม่ทุกวันเพราะว่าจะทำให้เนื้อนี่มันนุ่ม
ส่วนน้ำพะโล้เองก็ต้องเข้มข้นหอมถึงเครื่องพะโล้นะคะ
ก็จึงจะได้รสชาติความหอมความอร่อย
แล้วก็มาคู่กันเป็ดพะโล้แล้วใช่ไหม
หมูพะโล้พวกขาหมูอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน

คุ้มมากหลากหลายเลยคือเอามาดัดแปลงได้ทุกอย่างเลยนะคะ
ส่วนข้าวขาหมูก็คือมีขาหมูมีคากิเนี่ย
ก็ต้องใช้สูตรที่ทำให้ขาหมูนุ่มกำลังดีนะคะ
ตามสูตรของบางเลนนครปฐมเลย

ราคาขายยิ่งถูกใจมากเลยค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวรสเป็ดข้าวขาหมูเนี่ยสามสิบบาท

อยากจะสั่งแบบจัดเต็มจัดใหญ่นะ
เป็นเป็ดพะโล้สับแบบจานจานใหญ่เนี่ยก็

เอ้าสั่งจานเดียวไงกินสามคน

แต่จริงสั่งเป็นตัวเลยดีกว่า

ถึงห้าร้อยแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ไซส์

ดิฉันว่าถ้าเป็ดแยกเป็นกับเป็นแบบต่างหากแบบนี้

แล้วได้เยอะด้วยแน่นด้วยได้ทุกส่วนเลย
ใครอยากได้ส่วนไหนของเป็ดก็บอกไป

แต่ทำไปเล่นไปตูดเป็ดตูดไก่มันอร่อยนะทำมาย่าง

ร้านเป็ดพะโลเฮียวีระนี่แหละ

แหมเฮียวีระอยากจะไปเยี่ยมเยือนเหลือเกินเห็นเป็ดแบบนี้นะ

กินให้ร้องกาบไปเลย
กินให้ร้องกลับไม่เป็นเลย เออ